เรื่องนี้กันบ้างอันนี้ต้องฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณพ่อคุณแม่
ที่ยังมีลูกอยู่ในวัยเล็กแล้วก็สนด้วย

เห็นลูกชายวัยสี่ขวบเหมือนเป็นหวัด
สุดท้ายคือมันไม่ได้เป็นหวัดธรรมดา
มันมีบางอย่างเข้าไปในรูจมูกค่ะเป็นลูกโป่งอุ้ย
ลูกโป่งติดอยู่ในจมูกของ ลูกชาย เนี่ย ค่ะ ใช่นี่เหรอ สี ส้มๆมานะ
คุณพ่อท่านเนี้ย คือมัน อ่า มันเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
คุณพ่อเขาโพสต์เรื่องราวเอาไว้ในเพจเธอคิดนะคะรวมพลคนเหอลูก
แล้วเขาก็เล่าเรื่องราวบอกว่าลูกชายคือน้องก้าววัยสี่ขวบครึ่งเนี่ย
เรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่งทีนี้ตั้งแต่เปิดเรียนมาน้องไปเรียนได้หนึ่งอาทิตย์
ก็หยุดเรียนไปอีกหนึ่งอาทิตย์เพราะว่าติดหวัดมาจากเพื่อนที่โรงเรียน
ระหว่างนั้นก็แน่นอนพอมีน้ำมูกเขาก็ให้ทานยาลดน้ำมูก
ลดไข้แก้ไอตลอดแต่ไม่หายเลยค่ะ พอลูกมีน้ำมูกมากๆ ค่ะ
บอกให้ลูกพยายามสั่งออกมาแต่ลูกบ่นว่าเจ็บจมูก
ทีนี้คุณพ่อเลยส่องดูค่ะสังเกตดีก็เริ่มเห็นว่าที่จมูกของลูก
มันมีบางอย่างติดอยู่อืมเขาก็เลยเอาไฟส่องแล้วก็เห็นเป็นสีส้มส้ม
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย แล้วพอแหนบคีบออกมานะคะ ค่ะ
ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยยางกลมตัวนี้เลยนะคะ
คุณพ่อก็งงว่ามันเข้าไปอยู่ในจมูกของลูกได้ยังไง
เพราะว่าคุณพ่อบอกไม่ได้ซื้อให้ลูกเล่นทางโรงเรียนก็ยืนยันเหมือนกัน
บอกว่าไม่ได้ให้เด็กมาเล่นเหมือนกันนะคะ
ขณะเดียวกันน้องเองถามตัวน้องเองน้องก็บอกก็ไม่รู้มันเข้าไปในจมูกได้ยังไง
รู้แค่ว่ามันเจ็บพอคีบออกมาเท่านั้นแหละ
น้องบอกโอ๊ยหายใจโล่งสะดวกเลยนะคะ
แล้วไม่มีอาการผิดปกติอะไรเลยเนี่ยค่ะคุณพ่อเขาก็เลยตัดสินใจนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่มีลูกวัยกำลังสนแบบนี้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ
ปล่อยให้คลาดสายตาไม่ได้เลยอันนี้เราย้ำทุกครั้งอืม
ยิ่งเด็กสนเท่าไหร่คือบางทีเราไม่เห็นหรอกจังหวะที่เขาไปเอาอะไรยัดเข้าไปเล่นๆของเขาเนี่ย
คือเราไม่รู้ ใช่ค่ะ เขาอยากลองไง
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบางคนบอกว่าเอ๊ะมันดูคล้ายลูกโป่งหรือคล้ายอะไรแต่ว่าแต่
คุณพ่อเขายืนยันแล้วเป็นลูกโป่งมันอาจจะเป็นไอ้ที่เป็นลูกโป่งเล็กๆอะ
โป่งใสหน่อยที่มันอาจจะเล็กลูกเล็ก